ก็พูดคุยกันเรื่องของ วอเล็กบอลนะครับ วอเล็กบอล
ที่ก่อนหน้านี้เราเห็นกันแล้วในโพสต์ว่า
ทางสโมสรเขาประกาศยุติการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน
แต่ว่าจะยุบสโมสรเลยไหมหรือว่าขอพักทีม

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักกีฬาอยู่ในสายแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ควรจะต้องช็อกเหมือนกัน
นะครับอยู่กับทีมมายาวนานนะครับ
แล้วก็มีการประกาศที่จะไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน

ส่วนตัวพอทราบนะครับว่าสโมสรเนี่ยจะยุติการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในฤดูกาลใหม่เนี่ยนะครับค่ะ
มีการวางแผนยังไงกันบ้างหลังจากที่พูดคุยกับน้องแล้วครับ
ก็พอจะทราบมาคร่าวๆนิดๆหน่อยๆค่ะว่าจะมีการยุบตัวสโมสร
แต่ว่าก็ต้องยอมรับค่ะเพราะว่าเป็นนโยบายของทางผู้บริหาร
เราเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ได้แต่ทำใจแล้วก็ต้องยอมรับอะค่ะ

เขาก็เขาก็แจ้งเขาก็เรียกคุยอยู่ประมาณ
สามสี่คนนะคะที่ที่เป็น ทีมชาตินะคะคือแจ้งคร่าวๆว่าจะเป็นแนวทางนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็พอทราบมันนิดๆหน่อยๆค่ะแต่ว่าไม่คิดว่า
จะแบบเป็นจริงแบบคือผิดจริงอะค่ะ
แล้วหลังจากนี้ได้มีการวางแผนอะไร

เพราะว่าคือเราเป็นรุ่นพี่แล้วก็มีประสบการณ์ในต่างแดนด้วย
เพราะว่าการไปเล่นต่างแดนก็อาจจะติดปัญหาเรื่องโคต้าต่างชาติ
เหมือนที่ในบ้านเรามีเหมือนกันนะครับ
คือก็คุยกับน้องๆบ้างค่ะว่า
ถ้าใครมีโอกาสได้ออกไปเล่นต่างประเทศเนี่ยก็ควรไป
เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขา
เพราะว่าถ้าใครยังมีฝีมือที่จะสามารถออกไปเล่นได้ก็ให้ออกไป
ส่วนคนที่ไปไม่ได้ก็ต้องดูค่ะว่าทีมในประเทศไทยเนี่ย

ก็ให้เขาดูแลร่างกายเพื่อที่จะเตรียมรอไปเล่นทีมอื่นนะคะ ค่ะ
ส่วนตัวของวันนาเองวางแผนกับตัวเองไว้ยังไงบ้างคะ
คือตอนแรกก็จะเล่นต่ออีกสักปีหนึ่งค่ะ
ถ้าจะเป็นโค้ชก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ

แต่ว่าก็แน่นอนนะครับให้สัมภาษณ์กับประเด็นนี้
แล้วก็นักกีฬาก็คงจะพูดในมุมมองนี้ได้เพียงมุมมองเดียว

ผมก็เชื่ออย่างนั้นเพราะว่าสร้างสโมสรที่ยิ่งใหญ่นะครับ
แล้วก็สร้างสนามของตัวเอง

ยุบสโมสรไปแต่ว่ายังใช้คำว่ายุบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอก
ว่ายุติบทบาทในการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย